เหตุการณ์นี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
โหพ่อ เดี๋ยวนี้บ้านเราฝุ่นเยอะเนาะ
มาช่วยกันทำความสะอาดก็ดีนะ

เฮ้ยพี่ทำไมต้องตกใจขนาดนั้นด้วยล่ะครับ
ที่รักคือพ่อน่ะเป็นห่วงแม่เนี่ย
กลัวจะไม่สบายเห็นฝุ่นมันเยอะเนี่ย
แล้วก็เป็นห่วงเจ้าตัวน้อยในอนาคตด้วยอะ
พ่อก็เลยซื้อเครื่องกรองอากาศเนี่ยมาติดบ้านเราไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย
โอ้โห คนขายเนี่ยเขา present ดีมากเลยนะแม่
คุณครับ ถ้าคุณเอาไปใช้เนี่ยนะ
โอ้โห เครื่องนี้มันฟอกอากาศฟอกถึงตับถึงไตถึงหัวใจเลยนะครับแม่
กินคะน้าหมูกรอบมาสี่มื้อแล้ว โอ้โหโชคดีจริงๆ

เฮ้ยเขาแค่ถามถามเฉย

เพื่อสุขภาพแบบพ่อว่าคุ้มนะ
วันนี้ปากหวานผิดปกติดูทรงไม่น่าจะเชื่อได้ล่ะครับ

พ่อว่าจะขอเพิ่มค่าขนมเป็นวันละร้อยได้ไหมจ๊ะ
ช่วงนี้พ่อรู้สึกว่า เงินพ่อไม่พอใช้ไงไม่รู้อะ
หรือว่า เป็นเพราะว่าบ้านเราไม่มีธรณีประตูเนี่ย
ทรัพย์พ่อเนี่ยถึงอุ้ยไหลไม่หยุดเลยแม่
ไม่มีธรณีประตูเนี่ยนะ
แล้วนี่อะไร

ไปให้ในเฟซบุ๊กกลุ่มแม่บ้านหัวร้อนเรียบร้อยแล้ว

แต่มันเป็นเครื่องเกม

เงินก็เลยไหลออกไปหมดเลย ใช่ไหม แกไอ้แกอย่าอยู่เลย โอ้ยแม่ไปฟังใครมาเนี่ย วันละ งานนี้ไม่ใช่แค่เงินไหลออกนะเลือดน่าจะไหลออกหัวด้วย ว่าแต่ธรณีประตูเนี่ยถ้าไม่มีมัน
จะทำให้ทรัพย์ไหลออกจริงเหรอสินแสครับช่วยไขข้อสงสัยหน่อยได้

ครับ เรื่องของธรณีประตู

ในศาสตร์ฮวงจุ้ย ที่เขามีความเชื่อกันว่า
บ้านทุกหลังต้องมีธรณีประตู
เพราะว่าจะสามารถช่วยกักเก็บทรัพย์ที่ไหลเข้าไปในบ้าน

ซึ่งเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าธรณีประตูมีหน้าที่อะไร
ธรณีประตูมีหน้าที่กันฝุ่นหรือกันแมลง
ลอดใต้ประตูเข้ามาสู่ภายในตัวบ้าน
ในยุคโบราณเขาให้ความสำคัญกับธรณีประตู
เพราะว่าในยุคสมัยก่อนจะมีสงครามกันอยู่เรื่อย
ประตูจีนโบราณจึงจึงทำธรณีประตูค่อนข้างสูง
ก็เลยยึดติดกันมาจนถึงยุคปัจจุบัน
พอบางบ้านไม่ทำฝุ่นเข้ามาแมลงเข้ามา

ก็ต้องใช้ความกลัวเข้ามาว่าถ้าไม่ทำจะไม่รวย
ดังนั้นธรณีประตูจะมีหรือไม่มี
ขึ้นอยู่กับโครงสร้างของตัวอาคารและการใช้งานครับ

ต้องมีแล้วจะเก็บทรัพย์หรือไม่เก็บทรัพย์
บ้านที่คุ้นชินกับบ้านที่ไม่มีธรณีประตู
และเมื่อไปทำธรณีประตูเสริมขึ้นมา
ผู้มีอายุหรือคนแก่ที่อยู่ในบ้าน
ไม่คุ้นชินกับการเดินที่มีธรณีประตู

อย่าเพิ่งไปกลัวว่าเงินไม่เข้าบ้านนะครับ
ดังนั้น ธรณีประตูไม่ได้มีผลใดๆต่อพลังงานฮวงจุ้ยนะครับ